ดิฉันพาไปดูต่อกันที่ร้านตัดผมกันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้ร้านไหนก็ปิดแต่มีร้านหนึ่งที่เปิดค่ะ
เปิดพิเศษเลยแล้วช่างเนี่ยโอ้โหร้องเพลงเพราะเป็นพิเศษด้วยนะคะ
แสงสุดท้ายบาร์เบอร์ค่ะนี่
ตัดให้คนสนิทให้เพื่อนรักอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
โชว์ฝีมือในการตัดผมให้กับเพื่อนนะคะ
แล้วก็บอกว่านี่คือฝีมือช่างแสงสุดท้ายบาร์เบอร์
หวานใจสาวก้อยรัชวินเขาคอยถ่ายคลิปอยู่ข้าง
ก็แซวว่าเฮ้ยฟังจากชื่อร้านแล้วไม่อยากเข้ามาตัดผมเลย
แสงสุดท้ายบาร์เบอร์จริงเป็นชื่อเพลงพี่เขานะฮะ
ก็แซวกันไปแซวกันมาใครไม่กล้าตัดไม่รู้แหละ
แต่บอกเลยว่าเหล่าแฟนคลับเข้ามาแสดงขอแบบยกมือกันเป็นแถวเลย
หนูอยากตัดด้วยพี่หนุ่มเนี่ยอยากตัดไม่แปลก

ไม่รู้เหมือนกันว่าหมดโควิดแล้วพี่ตูนเขาจะเปิดร้านจริงหรือเปล่านะ
สำหรับแสงสุดท้ายบาร์เบอร์อันนี้ตัดให้เพื่อนสนิทเฉยนะจ๊ะ
โอ้โหสุดยอดเลยคุณยอมไหมสกินเฮด